เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ทางชาวบ้านเนี่ยนะ
เป็นพี่น้องสองคนชายหนุ่ม
บอกว่าถูกตำรวจของสพโพนทองเนี่ย
เมาแล้วก็มาเตะเสยหน้าเขา

เหตุการณ์เนี่ยมันมีที่มาที่ไปนั่นแหละ

นะเขาถึงขั้นบุกโรงพักแล้วก็ไปไลฟ์กันเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
อะครับ พ่อพ่อ เอาเมื่อกี้ต่อยน้องผมทำไมอะไม่เก่งอะครับ

สพโพนทองครับผมอ่าผมก็ต่อยเขาครับเขาทำร้ายผมก่อนนะครับ
ครับผมแชร์หน่อยครับ แชร์ไปเพื่อนแชร์ไป
มันทะเลาะกับผมต่อยกับผมต่อยน้องผม
สู้ไม่ได้ไปต่อยน้องผมแชร์ให้หน่อย

พกปืนโดยไม่ใช่เหตุอันควรครับผม
และอ้างอ้างครับกล่าวอ้างว่าจับยาเสพติดครับ

นี่ฮะที่เห็นตะโกนบอกให้พอให้พอนี่คือแม่เขานะครับ
แม่ของทางฝั่งของชายที่เป็นคนไลฟ์เนี่ยครับ
คนที่ไลฟ์บนโรงพักษพโพนทองที่ร้อยเอ็ดเนี่ยเขาชื่อกิฟต์

บอกว่ามาตามหาตำรวจชื่อดาบอนุสรที่ทำร้ายน้องชายเขาทำร้ายเขาด้วย
โดยเฉพาะน้องชายเขาเนี่ยถูกชักปืนจ่อที่หัวขู่
จะยิงแล้วเตะเข้าที่ใบหน้าจนเลือดอาบจมูก
นี่ฮะแม่ก็ตามมา แม่ก็บอกให้พอให้พอ
บอกไม่อยากมีปัญหากับตำรวจ ค่ะ
เหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับ
มันมี กล้องวงจรปิดต้นสายปลายเหตุ
นี่ฮะเห็นไหมฮะ
อนุสรนี่คือตำรวจ ดาบอนุสร ค่ะ

กล้องวงจรปิดที่ริมถนนตรงนี้นะครับ

จะไปซื้อกระดาษทรายที่ร้านระหว่างทางเนี่ยเจอดาบอนุสร
ที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์สวนเลนมากิฟต์บอกก็พยายามหลบแล้วนะ
แต่ถูกด่าใส่ดาบอนุสรยกเท้าใส่ด้วย
ก็หันไปถามว่ามาด่าทำไม อืม
ปรากฏว่าพอลงจากรถมากันเนี่ยถูกไล่เตะ
ก็เลยชกต่อยกันตามภาพในกล้องวงจรปิดตรงนี้
หลังจากนั้นกิฟต์ก็เลยทิ้งจักรยานยนต์เอาไว้ที่ป้อมตำรวจตรงนี้
แล้ววิ่งไปขอความช่วยเหลือจากน้องชาย
นี่จังหวะสวนตรงนี้นะฮะนี่จักรยานยนต์เขาเนี่ยตรงนี้นะครับ
มีคลิปเหตุการณ์ตอนที่กิฟต์แล้วก็ลูกเมียพากันมาที่ป้อม
เพราะตอนนั้นทิ้งจักรยานยนต์เอาไว้ จะมาเอารถคืน ค่ะ
แต่น้องของกิฟต์ชื่อในไก่ โดนดาบอนุสรเนี่ยตอนเนี้ย
ชักปืนขึ้นมาแล้วจ่อที่หัว แล้วเตะเข้าที่หน้า
จนตำรวจนายอื่นเนี่ยที่อยู่ในที่ตรงเนี้ยตรงป้อมตรงนี้ด้วยเนี่ย
ต้องเข้ามาแยกต้องเข้ามาห้ามกัน แล้วก็ให้ไปลงบันทึกประจำวัน
เอาไว้เป็นหลักฐานนี่นี่ไก่มาแล้วเห็นไหมฮะ
จะมาเอารถของพี่ชายคือนี่จังหวะนี้คือชักปืน
ค่ะอ่าแล้วก็ถูกเตะเข้าไปนะครับคือกิฟต์บอกว่าหลังจากเกิดเหตุ
ก็ไปแจ้งความแล้วไปเจอดาบอนุสรที่โรงพักด้วย
นะดาบอนุสรยังเปิดเสื้อโชว์ปืนอีก เขาก็เลยไลฟ์เลย นะ
ไลฟ์เพื่อจะให้แบบคนช่วยแชร์ช่วยดูว่าเออเนี่ยมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ค่ะ แล้วเขาอ้างว่าดาบอนุสรเนี่ยก็ท่าทางเหมือนกับเมาด้วย
นี่แต่แม่เขาก็พยายามตามมาห้าม ท่านผู้ชมครับ เราตรวจ
กิฟต์บอกว่าเหตุการณ์ที่ชกต่อยกันที่หน้าป้อมตรงนั้นน่ะนั่นเป็นป้อมยามอปพรนะฮะของอบตนนชัยศรี
ตอนนั้นเขาขี่รถจะกลับบ้านแล้วดาบอนุสรเนี่ย ขี่ตามมา
ตอนที่มีการสวนกันแล้วเหมือนกับมีการยกเท้าใส่
แล้วเขาก็เลยถามไปว่ามายกเท้ามาด่าเขาทำไม
ดาบอนุสรขี่ตามมาแล้วได้ยินเสียงเหมือนกับ เสียงปืนไล่ยิงตามหลังมาด้วยสามนัด
กิฟต์เนี่ยยังอ้างว่าดาบอนุสรเนี่ยยังเอาปืนไปข่มขู่ชาวบ้านแถวนั้นด้วย
แล้วตอนที่เขาจะมาเอารถคืนเนี่ยน้องเขายังโดนอีก
ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้เขามองว่าโอ้โห มันไม่ควรเกิดขึ้นกับคนที่เป็นตำรวจอะ ระหว่างที่เขาหันมาปุ๊บใช่ไหมฮะเขาโดดลงรถมาปุ๊บผมก็หยุดรถครับ เขาบอกมึงจะเอา
เขากระโดดลงรถมาเลยครับ ระหว่างที่เขาหันมาปุ๊บใช่ไหมครับกระโดดลงรถมาปุ๊บผมก็หยุดรถครับ แล้วผมก็กระโดดลงรถครับเขาเตะผมครับ เตะเข้าหน้าแข้งผมครับ พอเตะเข้าหน้าแข้งผมเสร็จปุ๊บผมก็ถอยหลังครับ ถอยหลังมาปุ๊บผมก็ต่อยเขาทีหนึ่งครับ เสร็จแล้วเขาก็ลุกขึ้นมาอีกครับ ตอนนี้จะมาลุมผมครับ ผมก็เดินถอยหลังฮะ ถอยหลังถอยหลังเขาเตะอีกครับ
แล้วก็เป็นไปตามกล้องนะฮะมันก็เดินมาถึงกล้องเห็นไหมที่ผมเดินทั้งวิ่งนะฮะ
เขาตามไปผมก็เตะผมผมก็ต่อยเขาอะครับ
เตะผมทิ้งผมต่อยทีนึงครับเขาเมาครับสภาพเมาแบบ
แต่พูดไม่รู้เรื่องอะครับผมก็พยายามจะไม่เข้าใกล้เขา
เขาก็จะเอาเรื่องให้ได้อะครับ ก็ไปโรงพักเลยครับ
พอไปโรงพักเสร็จปุ๊บ ผมก็อ่าไอ้นี่อ่ากำลังสอบปากคำ
เรียบร้อยเสร็จแล้วครับระหว่างที่จะออกจากห้องน้ำฮะ
ตรงประตูครับมาเจอดาบอนุสรครับ
ออกมากับปืนนะ อ้าวผมก็ตกใจโมโหเลยพี่
ผมก็โมโหเลยอ้าวมาอย่างนี้ยังมาโชว์อีกเหรอ
ผมอยากให้ผู้ใหญ่ดูแลหน่อยครับพี่

คืออย่าส่งเสริมเขาครับ

ส่วนไก่นะฮะไก่น้องชายของกิฟต์ ค่ะ
ที่ตามมาจะเอารถคืนให้กับพี่ชาย
แล้วก็โดนเข้าไปถึงขั้นเอาปืนจ่อหัวเนี่ย
นี่ไก่ชื่อจริงชื่อสันตินะครับอายุสามสิบเอ็ดปีนะ
ไก่บอกว่าตอนนั้นเนี่ยจะไปเอาจักรยานยนต์คืนให้พี่ชาย
ไปถึงเจอดาบอนุสรดาบอนุสรชักปืนขึ้นมาแล้วมาจี้หัวเขา

ทำร้ายเขาจนแบบโอ้โหจมูกนี่เลือดอาบเลย
ล่าสุดเนี่ยหลังจากเกิดเหตุ
ญาติของดาบอนุสรติดต่อมาจะขอเจรจาไม่ให้เอาความ

เพราะมองว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมันถึงขั้นพยายามฆ่ามันเกินไป
แล้วตัวเขาก็กังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยด้วย
เพราะว่าเมื่อวานนี้สิบหกมกราคมเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นสิบห้ามกราคมนะฮะ
เมื่อวานสิบหกมกราคมไก่บอกว่ามีวัยรุ่นคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์มาเบิ้ลเครื่องที่หน้าบ้านเขา
แล้วก็ที่หน้าบ้านกำนันด้วยนะ
นี่ฮะ ไก่บอกมีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย เบิ้ลเครื่องแบบควันขโมงเลย
โอ้โหนี่ฮะก็เลยไม่รู้ว่ามาข่มขู่หรือเปล่า
หรือมารองรถ มาลองเครื่องหรือเปล่าแต่
ไก่บอกว่าแหมช่วงเวลานี้ผมก็กังวลหมดแล้ว
อยู่ดีมาเบิ้ลเครื่องอะไรหน้าบ้านผมตรงนี้
แถวนั้นมีบ้านกำนันด้วยยังไม่กลัวเลยนี่ฮะ
เขาก็เดินเดินมาอย่างเงี้ยผมก็ตกใจเหมือนกันตอนที่เขาชักปืนนะครับ
พอจังหวะนั้นเขาพูดปุ๊บเขาเอาปืนจ่อหัวผม
เอามือเขาอีกมือซ้ายกดหัวผมแล้วก็เข่าผมเลย
เขาบอกว่าจะให้จะให้คุยกันจะให้เคลียร์กัน

แต่คือว่าผมอยากให้เขาออกจากข้าราชการครับ
เขาพยายามฆ่าผมครับพี่อันดับแรกเลย

ถ้าปืนลั่นมาผมตายเนี่ยผมตายฟรีนะครับ อ่านี่คือเรื่องราวที่ไก่กับกิฟต์เล่าให้เราฟังนะฮะ คือถ้าดูจากหลักฐานในกล้องวงจรปิดเนี่ยถ้าไม่นับที่กิฟต์เขาไปไลฟ์ที่โรงพักนะ ก็จะเห็นตอนที่กิฟต์กับดาบอนุส ค่ะ
อันนั้นน่ะเห็น ใช่ ต่อยอะไรกันนะแต่ก่อนหน้านี้เราไม่รู้ไง เราก็ฟังจากกิฟต์ที่เขาเล่านั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้าตรงเนี้ยมันมันคืออะไร อ่าแต่แน่นอนท่านผู้ชมก็ส่งข้อความมาคุยเยอะทางไลน์ด้วยทางเพจ Facebook ไทยรัฐนิวโชว์ บอกไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยังไงคุณก็คือตำรวจ ใช่ไหม ค่ะ ใช่
คุณจะไปไล่ต่อยตีเตะต่อยกับชาวบ้านอย่างนี้
ถึงขั้นไปเอาปืนจ่อหัวเขาได้ยังไง

คุณยังไปเปิดเหมือนกับจะให้เขาดูปืนอะไรอย่างนี้

เพื่อจะถามนะฮะว่าเออตกลงแล้วเนี่ยเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ไหม
คุณผู้ชมก็อยากจะฟังข้อมูลทางฝั่งตำรวจอยู่เหมือนกันแหละ

ดาบอนุสรบอกกับเราว่ายังไม่พร้อมจะให้ข้อมูล

แต่เราได้คุยกับญาติของเขา
คนที่อยู่ด้วยกันในวันเกิดเหตุ

ดาบอนุสรนี่อยู่ที่โรงพักษพโพนทองที่ร้อยเอ็ดนะครับ

ญาติของดาบอนุสรชื่อนายอดีศักดิ์บุตรพรมอายุ๓๙
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยผมขี่จักรยานยนต์ไปด้วยกัน

วันเกิดเหตุ ตัวของอดีศักดิ์บอกว่าไปกับดาบสอนเขาเรียกดาบสอน
ขี่จักรยานยนต์ไปด้วยกันไปช่วยกันทำงานก่อสร้างปรับปรุงป้อม
ตำรวจสายตรวจที่อำเภอโพนทอง ขากลับเนี่ยมาถึงจุดที่มีการ
ขี่จักรยานยนต์สวนกับกิฟต์อ่า ก็เลยถามดาบสอนว่าเออจะไปบ้าน
สวนไหมหรือจะไปบ้านของเขาบ้านของอดีศักดิ์ระหว่างนั้นดาบ
สอนเนี่ยชี้ชี้มือบอกจะกลับไปกินข้าวที่บ้าน ซึ่งอยู่ฝั่งที่
รถจักรยานยนต์ของกิฟต์เนี่ยขี่มา ไม่ได้ไปด่าไม่ได้ ค่ะ
ไปว่าอะไรเลย คืออดีศักดิ์เขายืนยันว่าดาบอนุสรเนี่ยชี้มือ
นะแต่กิฟต์บอกยกเท้าใช่ไหม มันก็เลยไม่ตรงกันนะ มัน
เป็นความเข้าใจผิดเนี่ยอดีศักดิ์เขาบอกมันคือความเข้าใจ
ผิดหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนกับมีเรื่องกันเพราะว่ากิฟต์เนี่ยเขา
ก็ตะโกนถามมาเนี่ย แล้วดาบอนุสรเนี่ยเหมือนกับพอไปเจอแล้ว
จะคงจะเคลียร์แล้วไม่รู้เคลียร์กันยังไงเนี่ยสุดท้ายเนี่ย
ก็เลยมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นนะแต่ดาบอนุสรเนี่ยเขาสู้
คู่กรณีไม่ได้เนี่ยตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยเพราะว่าเขาขาไม่ดี
เขาไปผ่าตัดขามา อ่าแต่กิฟต์เนี่ยเขาก็ ในจังหวะร่วงล้มแบบนี้
ไปก่อนแล้วเขาทิ้งจักรยานยนต์ไว้ แล้วพอน้องชายมาญาติมา
จะมาเอารถคืนเนี่ยมาเจอกันอีกรอบนึงทีเนี้ยดาบอนุสร
ก็เลยเหมือนกับชักโปรงชักปืนขึ้นมาเลย
แล้วก็ใส่เอาเลยเหรอ ตอนพอสอนสี่ว่าไปฝุ่น เออกันยังว่าว่ามันจะเข้าใจผิดนะคิดกันว่าผมเลยว่าเอาแน่ๆ บ่บ่บ่บ่เห็นเลย หืมแต่แต่ว่าถามกันยืนรถมันก็ร่มเราไปใส่เอาแน่ๆเด้อ ได้บอกบ่ได้บอกคำ ได้ด่าบ่ตอนจังหวะสวน แต่ก็เอา
จะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเข้าใจผิดไม่เข้าใจผิดอะไรยังไงเนี่ย แต่แหมในมุมหนึ่งก็ถึงขั้นไปทำร้ายกันใช่ไหมฮะ มีเรื่องมีเรื่องกันเนี่ยนะครับล่า ใช่ค่ะ

ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับลงพื้นที่มาดูเรื่องนี้เลยนะครับมาที่สภ.โพนทองเลยนะครับไปที่จุดเกิดเหตุด้วย
แล้วก็สั่งการให้พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเพราะว่าฝั่งของประชาชนที่เขาบอกว่าเขาเป็นผู้เสียหายเนี่ยเขามาแจ้งความเอาไว้
เพื่อที่จะดูว่าเรื่องนี้เนี่ยดาบตำรวจอนุสรบุตรพรมเป็นผบหมู่ปราบปรามสพโพนทองผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก่อเหตุตามที่เขาได้แจ้งความกันไว้จริงหรือไม่อย่างไร
นี่นะฮะนอกเหนือจากคลิปที่เห็นตรงนี้ โดยตอนนี้ให้ย้ายไปประจำการที่สปกสพโพนทองก่อนไม่ให้ปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็ตั้งกรรมการขึ้นมาสอบวินัยด้วยนอกจากทางคดีอาญาที่ถูกแจ้งความเอาไว้
ทางวินัยเนี่ยคาดว่าจะใช้เวลาประมาณยี่สิบวันนะครับโดยผู้บังคับบัญชาเนี่ยสั่งการให้ดำเนินการเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมา
และยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย อะเราก็ตามเรื่องนี้ให้นะฮะ โอ้โห ค่ะ อะ คุณผู้ชมตาม